คุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชนะคะพาไปล่าสองโจรกันหน่อยค่ะ
จอดมอเตอร์ไซค์ซื้อกล้วยน้ำว้าแต่ที่ไหนได้ไปขโมยไปชิงทอง
เป็นสร้อยคอรูปภัณฑ์หนักสองบาทจากหญิงวัยสี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็ใช้มีดข่มขู่ด้วยก่อนที่จะหลบหนีลอยนวลไปนะคะ
อยากที่ให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยแล้วก็ไปตามล่าตัวสองโจรนี้กัน
เอาทองมาคืนเขาให้ได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลปากภูน
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเย็นเมื่อวานนี้เอง
นางเพ็ญแสงสูงวัยสี่สิบเจ็ดปีผู้เสียหายเล่าบอกว่า
กับน้องสาวขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากรับหลานชายที่โรงเรียน
กำลังจะกลับบ้านพักทีนี้จุดเกิดเหตุเป็นร้านค้าแผงลอย
ริมถนนบ่อโพก็จอดรถแวะซื้อมะละกอค่ะมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
อายุยี่สิบห้าถึงสามสิบปีรูปร่างผอมหน่อย
ขี่มอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีดำไม่สวมหมวกกันน็อกมาจอดหน้าร้าน
คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินกางเกงยีนสีดำก็ลงจากรถ
แล้วก็เดินมาที่ร้าน ทำเป็นถามราคาเออกล้วยน้ำว้า
ขายยังไงราคาเท่าไหร่จังหวะนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็กำลังเลือกมะละกออยู่อยู่อยู่คนร้ายคนนั้นนะคะ
ยกมีดขึ้นมาข่มขู่ไม่ให้ต่อสู้ขัดขืน
จากนั้นก็เอาทองของเธอขึ้นมอเตอร์ไซค
หนีไปเลย

เมืองต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์
ตามหลังผู้เสียหายมาพักนึงแล้วแหละ
แล้วก็รอโอกาสที่จะจี้ชิงสร้อยคอ
เพราะว่าผู้เสียหายสวมเสื้อยืดคอกลมกว้าง
มันก็คือเห็นสร้อยชัดเจนนะคะก็ล่อตาล่อใจอะเนาะ
ตำรวจก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางถนนอ้อมค่าย
คิดว่าคนร้ายน่าจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
แล้วก็จะเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ